มันไปถล่มที่บางคล้าฉะเชิงเซา

มันหอบเอารถมอเตอร์ไซค์ที่น้ำหนักเป็นร้อยกิโลค่ะ
ขึ้นไปบนอากาศแล้วก็กระแทกลงมาสู่พื้น

นี่ขนาดเรามองผ่านจอนะเห็นไหมคะ
ฟ้าแลบแล้วฟ้าผ่าด้วยอะ

ใช่ค่ะแล้วคนในพื้นที่เขาจะน่ากลัวขนาดไหน
เอาเป็นว่าพายุลูกนี้มา

รถทรัพย์สินเสียหายไปหลายรายการเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ที่ฉะเชิงเซาเนี่ยโอ้นี่
ดูค่ะผลงานผลงานของพายุงวงช้าง
บ้านพังราบเป็นหน้ากลองแบบนี้นะคะนี่บ้านที่แข็งแรงนะคะ
อำเภอหลักที่โดนถล่มก็คือบางคล้ากับพนมสารคาม
ไปดูบางคล้าก่อนนะคะบางคล้าเนี่ยหนักเลยสองตำบลค่ะ
ตำบลปากน้ำกับตำบลหัวไซนะคะ ไปสำรวจตรวจสอบแล้ว
มีความเสียหายทั้งหมดหกหมู่บ้านบ้านเรือนประชาชนพัง
รถพังไปหลายคันแล้วมีคนเจ็บด้วยนะคะ
จากการที่ถูกสิ่งของเนี่ยกระแทกหนักสุดก็คือคุณอดีศร
ถูกไม้ทับใต้ซากบ้านหลังนี้ค่ะ
กู้ภัยก็ต้องรีบเร่งช่วยเหลือออกมานะคะ
ได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าอกแล้วก็หลัง
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวคุณอดีศรเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลบางคล้าเป็นการด่วน
นอกจากอิทธิฤทธิ์ของพายุลูกนี้เห็นไหม
พระภูมิพังเลยอะนะคะแยกตัวกับฐานเลยอะค่ะ
อกจากพังบ้านพังรถแล้วนะ
เสาไฟฟ้าค่ะหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดเลยนะคะสายไฟขาด
สิ่งที่ตามมาคืออะไร ไฟดับค่ะทั้งตำบลเลยนะคะสำหรับตำบลหัวไทร ไฟดับ
นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุงวงช้างลูกนี้นะคะ
นอกจากอำเภอบางคล้าแล้วอำเภอพนมสารคามค่ะ

หมุนไปต่อที่อำเภอพนมสารคามนะคะ
ก็เลยทำให้ที่ตำบลเมืองเก่าของพนมสารคาม

บ้านเรือนประชาชนหลายสิบหลังคาเรือน
พังยับไม่เหลือแม้แต่เศษซากเลยนะคะ
หลังคาที่บอกว่าคุ้มแดดคุ้มฝนเนี่ย

กระแสไฟฟ้าถูกตัดขาดเช่นเดียวกันนะคะ

ต้นไม้หักโค้นทับบ้านเรือนประชาชนค่ะ

กรมทหารราบที่หนึ่งหนึ่งสองนะคะ
ก็มีการนำจิตอาสาพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัย

ถ้าเกิดว่าจะเอาทั้งต้นเนี่ยก็ลำบากนะคะ

พายุลูกนี้มันมาเร็วและมาขนาดใหญ่มาก

หลังจากนั้นที่อำเภอก็ถูก
พายุลูกนี้ซัดเข้าเต็มเลยนะคะ

ที่ดิฉันพูดไปว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เจ้าของก็คือคุณสมชายปราการสถิต
เล่าบอกว่าเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย

สักพักหนึ่งรถมอเตอร์ไซค์
หล่นลงมากระแทกพื้นได้รับความเสียหายนะคะ

สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านก็คือต้องไปพักอาศัยในวัดก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวบอกว่าทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายแล้วก็ให้การช่วยเหลือเยียวยาต่อไปนะคะ
โอ้ รุนแรงมากเลยค่ะ รุนแรงมาก